อัฟเตรีย์

หังมาเปิดร้านข้าวต้มดีกว่า

เตี่ยไง เอาได้ได้เล่าเลยเดี๋ยวถ้าเล่าหานะเดี๋ยวอ้ว เออเอาเรื่องแม่ผม
กินอาหารฟรี แม่เป็นไง เฮ้ย แม่

แม่ลงสิบโล แล้วมา เออ อ้าว
มึงไปบอกแม่ซะก่อนแล้วอะ ไปแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมันสบายความดีแกงหลีโป๊งแตก

เมนูนี้สุขภาพ อะไรอะ อะไร
เอามังกรทลายฟ้า โอ้

มังอะไรวะ ถั่วงอกผักถั่วงอก
แล้วมันก็มังกรทะเลฟ้ายังไงมันอยู่ใต้ดินมันโผล่ขึ้นมาหัวมันเหมือนมังกร

งั้นเอาพระกระโดดกำแพง พระกระโดดกำแพงหมกแล้วน่ะ

เอานี้อาตีมีเมนูนี้นะว่าจ่ายไม่อั้นทำได้ป่ะ

พญานาคนึ่งมะนาว

พญานาคล้างอัวมีแต่มะนาวหมด

มึงไม่น่ามีมะนาวเลย
อาเจียมาทำไมอาเจีย
เก่งไวๆคงดูเขารอดูอยู่
เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยอยู่หลังล้างเนี่ย

ตรงนั้นยังไม่ได้ศึกษาเรื่องบัว

เออ ผักนี่ก็ผิงซี่ อย่างผัก อันนี้ก็จีนแต้จิ๋ว ถ้าจีนเหอหนานเขาก็จะผักนี่ก็ฉาย อ๋อถ้าผักภาษาจีนแล้วว่าไงนะ
ใช่ ย้ายมาแล้ว เอ้า หมูอะ อ๋อหมูทอง ไม่ได้ ตือห่วง ตือห่วงทอง เนี่ย เอา งี้ดีกว่าเอาไอ้นี่ผัดผักกระ หรือจะกินอะไรหรือกิน อะไร
ทำความสะอาดกระทะก่อน เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ได้ได้
เอาที่ทำความสะอาดกระทะมา ใช่ใช่เรื่อง สะอาดต้องมา ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ ดำตำตำแต่ดำดำ นี่บ้าบ้าแปะ เรื่องอะไรมาขัดกระทะเนี่ย เนี่ยมันแปรงขัดส้วมขัดหม้อ พื้นขัดพื้นถูพื้น ทำไม เอา ก็แต่กองเนี่ย
เราเนี่ยต้องให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน ใช่เตี๋ย

ทำไมไม่ให้เกียรติเขาบ้าง เขา ยังไงอะ

เลยปีงอย่างนั้นแล้วปัจจุบันเขากลายกับตัวมา

เป็นแปลงขักกระทะ ให้โอกาสบ้างสิ วะ เอ อ อ๋อขอโทษให้ โอกาสให้โอกาส

แต่งหน้าเพื่อรองพื้น โอ้มันเป็นหลายอย่างนะ ล้างกระทะเสร็จแล้วเอาผักกระเฉดให้เตีย แต่ดาดาดำแต่ดาดาดาดำ เอาผักกระเฉด
แต่ดาดาดาดำแต่ดาดาดาดำฮึแต่ดาดาดาดำแต่ดาดาดาดำแต่ดาดาดำปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากนี้แล้วมึงไม่มีอะไรเลยนะอีโต เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ อ่า

สมัยก่อนมันไม่ได้เรียกผักกระเฉงนะ เอ้าไม่เรียกผักกระเฉกแล้วเรียกอะไรเตีย ก็มันเป็น

หยิบขึ้นมาเพื่อจะทำอาหาร

ผักกระชี โอ้ ความรู้ความรู้ อ๋อแล้วเนี่ย เตียเตีย แล้วผักกาด พะยู

เขียว เขาก็เรียกผักกาดเขียว คราวนี้ว่าอยู่อยู่ไปอยู่อยู่ไป เออ

แต่กองมังเก๋ไง

ป้ากับหลานไปซื้อของอะ
กูจะเล่นอย่างนั้นแหละ
แล้วไม่เล่นแล้ว ไอ้เหี้ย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
ใช่อยู่ตรงรากตรงนี้มันไม่ใช่อยู่กับใบนะ ถูก
ใบมันได้แค่เขียวเขียวอาตีจุกไปจุกไป
เฮ้ยน้ำมันก่อนเตี่ยน้ำมันก่อน เอาน้ำมันมา

ตาดำตาดำตาดำตาดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กินแล้ว ทำไมอะ
ดูเฮียเต้นดีกว่า เป็นลีลาการผัดของเฮียเขาเฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วนี่อะไรเนี่ย ใส่ได้ไง หอยไหนนี่เนี่ย อะไรอะไร อะไรน้ำมัน น้ำมันหอยมังหมกไง
ทำไมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมังหอยมังหมกเนี่ยมึงบอกว่า
เป็นตัวแทนน้ำมันหอยได้ไหมมึงไม่ให้โอกาสมังเลยเหรอ เดี๋ยว

นะ เอออะจะกินผักบุ้งไฟแรงใช่ไหม อะจากกลางจุก มึงจุกสิ ผักกระเฉด ไป จุกสิจุกให้เกียรติเขา แล้วเดี๋ยวตำนักกังกูบอกให้มึง
จุกนะ ยื่นให้กูเฉยเลย

รับหน่อยเทปนี้ไม่ทำอะไรเลย

จุกเลยจุกเลย ดาดาดาดาดาดาดาดา
อ่าปั๊บ จ้า หนึ่งสอง เว้ย เอา เฮ้ยอะไรอะฮะ อะไรคะ

ตีมากิ่ง ฮะ กิ่งซาผักบุ้ง

คืออะไรเนี่ยกินก็กินสิ กินดิ
ทำไมอะ เฮ้ยผัก ทำไมมันเหม็นอย่างเงี้ยใครจะไปกินได้
เขาสะอาดนะเว้ย มั่งผักสะอาดนะ สะอาดที่ไหนก็
ปัญหาเยอะก็ไม่ต้องเลยมาเดี๋ยวพวกเราเก็บไว้กินกันเองพวกเราเก็บไว้กินกันเองไม่ต้องเลย ใครจะไปกินได้

ขอบใจมากครับแปะที่ให้ไปปลูกแต่ทีนี้จะไปปลูกเนี่ยมันก็ต้อง
มีอุปกรณ์การปลูกปลูกผักปลูกสวนเนี่ยอันที่ พวกเสีย

ไปหาอุปกรณ์แต่อยากจะรู้ว่าอุปกรณ์
ทำสวนชนิดใดราคาถูก

และนี่ก็คือคำถามของคุณแจ็คเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำสวนปลูกผัก
จะมีของอะไรมาให้คุณแจ็คเรียงราคาบ้างนั้น